สีขาวเข้ามาจอดที่ลานจอดของหอพักมีผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาสั้น
ลงมาจากรถแล้วหยิบปืนนี่ฮะ หยิบปืนออกมาแล้วยิงขึ้นฟ้าหลายนัดเลย
แต่กระสุนด้านนะ แล้วก็เดินถือปืนไปเคาะห้องของผู้เช่าที่อยู่ชั้นหนึ่ง
จากนั้นตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีคุณผู้ชมมีผู้ชายคนเดินลงจากรถสีขาว
คราวนี้ถือมีดลงมานะฮะถือมีดลงมาแล้วก็เดินไปพร้อมกับผู้ชายที่ถือปืน
พยายามจะเข้าไปในตึกแต่เข้าไม่ได้ จากนั้นทั้งคู่ก็กลับมาที่รถแล้วก็ขึ้นรถ
ผู้ชายที่ถือปืนยังพยายามจะยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหลายรอบแต่กระสุนด้าน
สุดท้ายจังหวะรถเลี้ยวออกนะครับยิงปืนดังได้หนึ่งนัดเสียงดังปั้ง
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนครับยังไม่ทันจะพ้นหอพักเจอตำรวจสิฮะ
เนี่ยครับเจอตำรวจเพราะคนในหอพักที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเนี่ย
เขาแจ้งตำรวจสอนอพระขนงให้มาตรวจสอบผู้ก่อเหตุสองคนพอเห็นรถตำรวจนะครับ
ปืนซ่อนไว้ใต้ต้นไม้เนี่ยครับจังหวะมาเจอตำรวจแล้ว
จากนั้นตำรวจก็ค้นรถสิครับเจอมีดอยู่เบาะหลังคนก่อเหตุ
มีดาย่านะแล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าปืนไม่มีผมไม่เคยพก

ค่ะ อ่าโอเค ปืนเราไหม ปืนเราไหม ครับผมใช้ถังยา โอ้ย พี่แต่ข้าวแต่
ผมก็ไม่เคยพกปืนครับ โอ้ย ผมกล้าพูดแล้วผู้ชายไปท้าไปท้าผมออกจากงานก็ได้ผมไม่เคยพกปืนผมไม่เคยมีปืน เอาจริงยิงผมยังไม่กล้ายิงพี่
จะห้าวแค่ไหนผมก็ไม่พกปืนครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมได้ยินชัดไหม
เอาเรื่องราวมาโพสต์เอาไว้บอกอุกอาจมากพกปืนมายิงในที่สาธารณะ
พยายามหลบเลี่ยงซุกซ่อนปืนเจ้าหน้าที่อีก คดีเนี่ยขอให้ตำรวจจัดการอย่างเด็ดขาด
สร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยกับผู้เสียหายหน่อย
บุกรุกมายิงในพื้นที่ส่วนบุคคลเขาเนี่ยเหตุเกิดสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งบางนาสิบแปดมกราคม
วันถัดมาสิบเก้ามกราคมเจ้าของหอเอาคลิปไปแจ้งความเนี่ยสนพระโขนง
เดิมเนินคดีสิครับสอบถามถึงสาเหตุที่มายิงปืน
แล้วจะเอาเรื่องนี้มาโพสต์เพื่อป้องปรามไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไปที่หอพักที่ เกิดเหตุไป คุยกับ คนดูแลหอคุณเก็บเสียง ไหมคะ
เล่าบอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุพี่ไอ้สองคนนั้นน่ะ
เข้ามาหาใครมีเรื่องกับใครกลัวดิพี่ถ้ากลับมาอีกจะทำยังไงอะหอนี้
ว่ามีคนเข้ามาแล้วก็ถือปืนเข้ามาแล้วก็ไปเคาะเคาะที่ห้องนะครับ
พอที่ห้องอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับไปเคาะห้องลูกค้า
ซึ่งซึ่งจริงผมไม่แน่ใจว่าเขามีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
พอดีคนข้างในข้างในตึกเขาเห็นก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
มีความกังวลใจคือว่าก็กลัวว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
มีปัญหาอะไรกับใครนะครับก็กลัวเขาจะย้อนกลับมา ทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก